โอ้โหอีกสายหนึ่งนี่หินมากเลยนะ
อีกสายหนึ่งก็จะต้องไปเจอทั้งญี่ปุ่นออสเตรเลียเกาหลีใต้นะคะแต่ว่า ครับ
จริงก่อนไปก็กดดันนะคะ
กดดันเพราะว่าจอแดนเองก็เป็นอะไรที่เราประมาทไม่ได้
เพราะว่าเราก็เขาก็อัพทีมขึ้นมา
เราเคยอุ่นเครื่องกับเขาที่เมืองไทยก่อนไปเนี่ย

เราใช้น้องลงก็แพ้ไปสองหนึ่ง
แล้วก็ฟิลิปปินส์เองเป็นทีมที่เราเดาไม่ออกจริงเลย

ไม่เคยลองทีมกับฟิลิปปินส์ชุดนี้เลย

มาก ค่ะ ที่ชนะฟิลิปปินส์ได้

จริงครึ่งแรกที่เราเสมออยู่ก็ใจชื้นนะคะ
แต่พอมาครั้งครึ่งหลังที่โดนไป สี่ศูนย์
ก็ต้องยอมรับว่ากำลังใจน้องค่อนข้างเสีย

พอเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็พูดเลยว่าเนี่ย
เราหลังชนฝาแล้วพี่บอกว่าหลังชนฝาแล้ว
ยังไงน้องทุกคนรู้อยู่กับใจอยู่แล้วว่า
เราต้องไปบอลโลกให้ได้ และนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วอืม
เพราะฉะนั้นเหลืออีกสองเกมที่จะต้องเจอเนี่ย
คือจอแดนกับฟิลิปปินส์เนี่ยเราต้องเก็บหกแต้ม ให้ได้ อืม

คงอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของหนูที่ได้เล่นทัวร์นาเมนต์นี้แล้ว
ได้เล่นบอลโลกครั้งนี้แล้วเพราะฉะนั้นหนูแบบ

ทุกคนก็ตั้งใจอย่างเต็มที่และในแมทจอแดนเองเราก็
สามารถนำชนะไปได้ หกหนึ่ง ซึ่ง ถือว่าเป็นสกอร์ที่ happy มากครับ

จากผลการที่แข่งขันของฟิลิปปินส์กับจีน
ฟิลิปปินส์กับจอแดนก็ทำให้เราทราบว่า
ซึ่งจะได้ไปบอลโลกโดยอัตโนมัติเลยเนี่ย
เราเพียงแค่เสมอกับฟิลิปปินส์ก็จะได้ไปแล้ว
แต่ก็ได้พูดกับน้องว่ามันเป็นคือเกมของศักดิ์ศรีด้วย
เราต้องการ สาม แต้ม อยากชนะฟิลิปปินส์

ลืมวันนั้นวันนั้นทุกคนเลยบอกว่าไม่มีเสมอแล้วคุณแป้ง

แต่อย่างที่บอกนะคะแป้งในตลอดชีวิต สิบ ปีที่เป็นผู้จัดการทีมชาติ ครับ
วันที่แข่งกับฟิลิปปินส์เป็นวันที่รู้สึกเครียดและก็กดดันที่สุด
โอ้โหแล้ววันนั้นเราเองก็เครียดแล้ว
แล้วเราช่วยยังไงให้นักเตะคลายความกดดัน
เพราะนักเตะเองคงจะกดดันแล้วก็เครียดมากเป็นสองเท่า

แต่เราก็บอกน้องนะคะว่าก็ต้องเล่นให้สนุก
แต่ว่าเล่นให้เต็มจิตและวิญญาณ
ให้ทุกคนใส่ความสามารถเข้าไปเต็มที่

จะเก่งคนใดคนหนึ่งเป็นไปไม่ได้เลย
แล้วก็แป้งก็อวยพรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง

สิบห้า นาทีแรกอึดอัดมาก อืมใช่
อึดอัดจนพี่ต้องขึ้น นั่งอยู่แป๊บนึงก็หลังจากนั้นก็ได้ลูกโทษ
พอได้จุดโทษ หนึ่งศูนย์ มันก็คลายไปนิดนึง release ไปนิดนึงซึ่งกาญจนาขอยิงเองด้วย
ลูกโทษอันนั้นนะคะที่ได้จากธนิการนะคะ
ก็ดีขึ้นก็แป้งก็เครียดมากนั่งเบนไม่ไหวแล้ววันนั้นเนี่ย
ขึ้นไปนั่งข้างบนกับทีมกองเชียร์ไทย ครับ นะฮะแล้วก็มันก็เริ่มไหลมาแล้ว
ซึ่งสวยงามมากตรงนั้นก็พอติดตรงนั้นเราก็สบายแล้ว
คือเล็งเห็นไหมครับว่าโอเคจากจุดที่เรากดดัน
เราผ่านมาได้จากการที่เรามีโอกาสได้นำก่อนแล้วก็นำเร็วด้วยนะครับ
ทั้งเกมกับทางจอแดนแล้วก็ฟิลิปปินส์
แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเราไปฟุตบอลโลกเนี่ย
คือความกดดันแล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจของน้องนะครับ
หลายคนอาจจะต้องมีการเพิ่มเรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องของจิตใจไหมครับ
แป้งว่าเราต้องเพิ่มทั้งทักษะนะคะแล้วก็เรื่องจิตใจด้วย
เพราะจะเห็นได้ว่าถ้าเกมไหนเรานำก่อนเนี่ยเราไหลยาวเลย ใช่
แต่ถ้าเกมไหนเราเสียเนี่ยเราอย่างอย่างจีนเนี่ย

พี่ว่าอย่างมากเราควรเสียไม่เกิน สองศูนย์ ถ้าตั้งมั่นดี
แต่ว่าข้อเสียของทีมที่หลายคนก็ให้คอมเมนต์มา
ก็คือว่าเราจะเสียบอลโยนบอลโด่ง

พอเราเจอทีมอย่างเยอรมันหรือนอเวย์เนี่ย
ใช้ความสรีระความสูงใหญ่ของร่างกายแล้วโยนใส่เนี่ย

ซึ่งขณะนี้กลับมาเราจะต้องติวเข้มเรื่องตรงนี้

ถ้าโดนไปก่อนจะสู้ยังไงกลับคืนมา อื
เอาล่ะส่วนเกมในค่ำคืนนี้ที่จะเจอกับออสเตรเลีย
มุมมองของมาดามแป้งเป็นยังไงบ้างฮะ

ต้องยอมรับว่านาทีนี้ออสเตรเลียคือที่สุดของเอเชีย
เพราะว่าเราเพิ่งไปอุ่นเครื่องกับเขามา
เราแพ้เขาไปถึง ห้าศูนย์ ก็คือชุดนี้ชุดปัจจุบันที่จะเล่นคืนนี้
แล้วก็ออสเตรเลียเพิ่งไปชนะญี่ปุ่นชนะอเมริกา

เพราะจริงเป้าหมายหลักที่เราวางไว้คือ

แต่ก็แน่นอนเราก็เล่นเต็มภาคภูมิสมศักดิ์ศรี
แต่ในวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเรามี

มิรันดาบินกลับไปอเมริกาแล้ว
เนื่องจากว่าขาดเรียนไปสองอาทิตย์แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีมิรันดาแน่นอน
แล้วก็แป๋วแบ็คขวาตัวสำคัญของเรา
ซึ่งแบ็คขวานี่แป๋วนี่ต้องชมมากเลยวารุณีเนี่ย

ใช่เพราะเขาเจ็บนะคะ เจ็บแต่เขาขอ ครับ

หนูขอลงเล่นยังไงก็ขอลงเล่นทั้งสามแมท

แล้วก็สามารถเล่นได้เต็ม เก้าสิบ นาที

และจะเห็นได้ว่าแป๋วนี้ป้องกันได้ดีมาก
เป็นแบ็คขวาตัวที่สำคัญที่สุดของไทยเลย

แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่แน่ใจ

ก็ยังไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวพอออกจากตรงนี้ไป

แต่ก็อยากจะให้น้องใหม่ที่ยังไม่เคยสัมผัสเกม

ก็ต้องยอมรับว่าเราคงจะต้องใช้เด็กรุ่นใหม่

หลายคนอย่างน้อยให้เขาเกิดกำลังใจ

เข้มแข็งที่จะเล่นเก็บเกมกับเอ่อ

เราต้องหาวิธีการพัฒนาตรงนี้เพราะว่ามีโอกาส
มากกับการเจอทีมที่เป็นทีมชั้นนำ
เอาล่ะถือว่าเป้าหมายที่วางเอาไว้ในการ
คว้าตัวไปเล่นฟุตบอลโลกทำ
แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยมองถึงเรื่องของเงินอัดฉีด
รางวัลที่จะตอบแทนน้องเหล่านี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็อย่างที่แป้งเคยประกาศก่อนไปนะคะว่า
ถ้าน้องๆบอลหญิงได้ไปบอลโลกเนี่ยก็จะให้เนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบ ล้าน นะคะ ครับ
ซึ่งขณะนี้เองก็คิดว่าได้ ยี่สิบ ล้านแล้วแน่นอนนะคะ
ส่วนจะได้มากกว่านี้เท่าไหร่นี้ก็ขึ้นอยู่กับอีก สามสี่ วันนะคะ
ในการทำงานของแป้งซึ่งกลับมาก่อนเนี่ยนะคะ
เพื่อมาดูแลเรื่องเงินอัดฉีดแล้วก็ความพร้อมต่างของน้องด้วยนะคะ
รวมทั้งทางสมาคมฟุตบอลเองก็ได้ประกาศให้เงินน้องอีก แปด ล้านบาทด้วยกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นโชคของน้องบอลหญิง
เพราะว่าส่วนใหญ่น้องก็ฐานะยากจนนะคะ
อันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเขาต้องบอกเลยค่ะ
ว่าเขาทุกคนนี้มุ่งหวังกันมาก
น้องไปดูหมอไปบนบาน
คือทุกคนตั้งใจจริง

คิดว่าตัวเองแบบโอ้โห จะไปได้ไหมเนี่ยคิดว่าเขาอย่างน้อย

ก็ต้องยอมรับนะว่าทีมผู้หญิงเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะได้ไปบอลโลกขนาดนี้แล้ว
แต่จิตใจน้องหลายคนนี้เราก็ยังมีความเป็นผู้หญิง
รวมทั้งผู้จัดการทีมด้วย พี่ร้องไห้มากเลย ครับ
ทีมเราดีใจก็ร้องเสียใจก็ร้อง
แม้ว่าจะมีเสียใจร้องไห้แต่จิตใจข้างในยังมีความเข้มแข็งอยู่นะครับ

งั้นเอางี้ครับทิ้งท้ายตรงนี้นะครับ
ผมมีโอกาสไม่มากแต่ว่าน่าจะเป็นช่องทางหลักเหมือนกัน
อยากให้มาดามแป้งฝากถึงผู้สับสนุนใจดี
เผื่อว่าใครสนใจที่จะอัดฉีดทีมฟุตบอลหญิงเพิ่ม
เขาบอกว่าทำไมนักฟุตบอลหญิงของเราไม่ค่อยได้มีหน้าที่การงาน
น้องอยากเป็นตำรวจเป็นราชการไม่ได้โอกาสเลย

ก็ จริงแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะแป้งต้องขอบคุณแฟนบอลไทยก่อนนะคะ
ที่เผอิญมีการถ่ายทอดสดแมทจอแดนกับฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ
ซึ่งต้องถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทีมบอลหญิงมากนะคะ
สำหรับเงินอัดฉีดนะคะตอนนี้เนี่ยแป้งเองก็กำลังติดต่อนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาเยอะแล้วนะคะ
ที่จะให้เงินสนับสนุนนะคะ
ถือว่าเป็นเงินโบนัสเงินอัดฉีดนะคะ
ให้กับน้องๆบอลหญิงของเรานะคะ ซึ่งก็
จริงแล้ววันที่ยี่สิบสองคิดว่าน้องจะบินกลับมา
ก็จะมีการเปิดเผยรายชื่อนะคะผู้ให้เงินอัดฉีดในวันนั้นนะคะ
หรือว่าถ้าแป้งได้เยอะมากแล้วนะคะ
ก็อาจจะมีแถลงข่าวเปิดตัวผู้ให้อัดฉีดในวันที่ ยี่สิบ นะคะ
อันนี้ยังอยู่ในแพลนนะคะแพลนของแป้งอยู่นะคะ
แต่ก็ในวันที่แข่งขันวันนั้นนะคะ
ก็ได้เงินได้อะไรคะ
กำลังใจอัดฉีดมาแล้วจากเจ้าหนึ่งแน่
จริงแล้วต้องบอกนะคะว่าน้องเล่นจุดนี้ได้เนี่ย
ด้วยที่ว่ากำลังใจจากแฟนบอลนะคะ
มีคนมาเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมาย
โดยเฉพาะทุกคนมาเขียนว่าอยากดูถ่ายทอดสดนะคะ
ซึ่งก็เป็นโชคดีของเราที่คืนนั้นมีถ่ายทอดสด
แต่ก็ดึกไปหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเราเล่นเวลาสองทุ่มที่จอร์แดนนะคะ ค่ะ ครับ อา ครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับเรื่องของหน้าที่การงานน้อง
เดี๋ยวบรรดาผู้สื่อข่าวเราก็จะช่วยในการผลักดัน
ทำข่าวนำเสนอกันให้ก็เน้นย้ำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เมษายน

ณตารางขณะนี้เป็นแบบนี้อยู่นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถผ่านเข้าไปรอบชิงก็เดี๋ยวว่ากัน

แต่ดูโปรแกรมวันนี้ก่อนลุ้นเชียร์ก่อนสองทุ่มสี่สิบห้าตามเวลาที่เห็นบนหน้าจอนะครับ
ในรอบรองชนะเลิศไทยเจอกับออสเตรเลียก็ลุ้นเชียร์นะครับพัฒนาการของเรา
ในช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้าที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับ
ส่วนช่วงนี้ต้องขอบคุณมาดามแป้งมากเลยนะครับ
ที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์กับเราในวันนี้
โอ้โหช่วงนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยมากนะครับเดินทางไปเดินทางมา

สักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อครับ